ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับทางคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรนั้นเคยออกมาแฉใช่ไหม นะครับว่าไอ้สติ๊ก เกอร์ที่มันติดอยู่ที่รถบรรทุกเนี่ยที่เห็นกันเนี่ยเป็นรูปนะฮะบ้างเป็นรูปสัตว์บ้างอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ เพื่อความสวยงามนะ มันมีความหมายของมันอยู่แล้วก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทุจริตค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับบีที่เป็นบีอะไรใช่ไหม บางคนก็ ให้สัมภาษณ์ทางเจ้าหน้าที่บางคนก็บอกว่า ตัวบีมันเป็นชื่อของทาง เจ้าของรถเขา ใช่ไหมครับ ค่ะ อืมเจ้าของ อืม ค่ะ
คุณผู้ชมครับตำรวจนะกองบังคับการตำรวจนครบาลห้านั้นตั้งกรรมการขึ้นมาสอบแบบจริงจังแล้วนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติย้ำนะครับ
ตำรวจไปเกี่ยวเนี่ยเอาผิดแน่นอนทั้งทางวินัยและทางอาญาครับ
ล่าสุดนั้นรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้านะครับ

ซึ่งเป็นรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจนครบานห้าครับ
ก็ลงนามคำสั่งให้ทางตำรวจนะครับ
หลายต่อหลายคนด้วยกันในส่วนของบกนห้า
แล้วก็มีทางจากทางสอนอวัดพระยาไกรด้วยเนี่ยนะครับ
เป็นกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงครับ
อันนี้รายชื่อตามนี้นะครับที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอครับ
ประเด็นที่พบสติ๊กเกอร์ที่อยู่บนขวามือเนี่ย
เราเราส ติ๊กเกอร์มาให้เห็นเลยนะตัว บี เนี่ยนะครับสี เขียว อืม ค่ะ
หลังจากมีข้อสงสัยว่ามันเกี่ยวข้องไหมกับเรื่องของสวยนะครับ
โดยให้รายงานผลสอบสวนกลับมาโดยเร็ว
ล่าสุดครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำชับนะฮะสั่งการให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงครับ
ทางพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ยนะครับ
โดยกองบัญชาการตำรวจนครบาลเจ้าของพื้นที่รับผิดชอบดูแลอยู่ในประเด็นนี้
มีการแบ่งความรับผิดชอบชัดเจน
ซึ่งตนในฐานะผบตรไม่จำเป็นต้องไปสั่งการ
ทุกคนนั้นรู้หน้าที่เป็นอย่างดี

มันเป็นสวยสติ๊กเกอร์ที่สังคมเรียกกันนั้น

หรือว่าหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียง
และทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นในสังคม

หากเกี่ยวข้องจริงไม่เอาไว้นะครับ
รับโทษทั้งอาญาและทางวินัยอย่างเด็ดขาด
มีเสียงของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ หลักฐานชัดเจนอะพี่ก็ไม่เอาไว้เข้าใจไหมแต่อันนี้มันยังไม่ชัดเจนน้องเราถ้าอย่างเงี้ยไอ้พี่จะสั่งการยังไงทั้งต้องทำไมพี่ต้องสั่งการ มันเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ก็ไม่ต้องมีผู้บัญชาการเลยถูกไหม
แต่ถ้าผิดก็ว่ากันตามผิดชัดเจน
ส่วนที่สอนอพระขนงครับคุณผู้ชม

รองโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับบอก
ว่าถ้ารถบรรทุกน้ำหนักเกินต้องถูกดำเนินคดีอย่างจริงจัง
ตัวรถนั้นจะถูกสารยึดเอาไว้เอาไปใช้ประกอบอาชีพไม่ได้นะครับ
ต้องไล่ดูไปถึงตัวเจ้าของรถครับว่าเป็นใครมาจากไหน
รู้เห็นเป็นใจกับการที่รถบรรทุกนั้นบรรทุกน้ำหนักเกินหรือไม่
ขณะที่แนวทางในอนาคตนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพต้องมีการตรวจสอบทั้งหมดครับ
รถบรรทุกที่จะวิ่งเข้าพื้นที่กรุงเทพมหานครต้องผ่านการชั่งน้ำหนัก
และรถบรรทุกที่วิ่งอยู่ในตัวกรุงเทพเองเนี่ย
ก็จะต้องถูกชั่งน้ำหนักทันทีที่ขับออกจากไซส์งานก่อสร้างด้วยนะครับ
ปัญหามันอยู่ที่ว่าโรงพักในพื้นที่นครบาลคุณผู้ชมครับไม่ได้มีตาชั่งเหมือนกับโรงพักต่างจังหวัด

ก็จึงได้มีการประสานครับกับกรมทางหลวงให้นำตาชั่งออกมาช่วยดำเนินการร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
ตาชั่งแล้วก็กำหนดแผนร่วมนะแผนร่วมเพราะว่า

ต่างจังหวัดมีตาชั่งถาวรมีด่านชั่งมีตาชั่งลอย
แต่ของเราเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยที่ผ่านมาเราไม่เคยชั่ง

ถ้าเอางี้เอาเป็นว่าถ้าเกินยี่สิบห้าตันคือผิดเหมือนกัน
ยังไงก็ต้องสั่งฟ้องนะครับ
นะจะคุณเดี๋ยวอย่างนี้เกินหนึ่งตันกับเกินสี่ตันรับโทษเท่ากัน

เกินคุณจะเกินหนึ่งตันเกินยี่สิบตันรับโทษเหมือนกัน
นี่ก็อาจจะนำไปสู่การตรวจสอบ
ชั่งน้ำหนักรถบรรทุกที่เข้าเขตกรุงเทพมหานคร ด้วย ครับ
แล้วก็อาจจะยาวไปถึงการเอาผิดคนขับเอาผิดผู้ว่าจ้างด้วย
ถ้าหากว่าน้ำหนักเกินเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่จะต้องอาจจะต้องเกิดต่อไป
แต่ถ้าย้อนกลับไปตัวสติ๊กเกอร์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องนี้เรื่องสติ๊กเกอร์รถบรรทุกมันมีมานานแล้ว
แต่สำหรับในเวอร์ชันปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนที่เปิดประเด็นมาเนี่ย

พอพูดเรื่องนี้มาแล้วเอาสติ๊กเกอร์รูปร่างหลายแบบ
มาให้เราได้รู้จักกันสติ๊กเกอร์สวยรถบรรทุกเนี่ยนะคะ
วันนี้เนี่ยคุณวิโรธออกมาตั้งคำถามนะคะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายข้อเลย
แล้วบอกว่านายกรัฐมนตรีต้องยอมรับแล้วว่า
วงการตำรวจมีปัญหาแล้วถึงเวลาแล้ว

อย่างคำถามข้อแรกก็คือคุณวิโรธบอกว่า
ทำไมตำรวจปล่อยให้ขนถ่ายดินออกจากรถคันที่เกิดเหตุ
แล้วเพื่อย้อนกลับไปเทดินที่ไซส์งานก่อสร้าง
ซอยสุขุมวิทหกสิบสี่ทับสองอันนี้ก็ต้องตอบนะคะ
ซึ่งนายปียรัฐจงเทพหรือสสโตโต้ของพรรคก้าวไกล
วิ่งตามไปสกัดไว้ได้หนึ่งคันส่วนอีกคันหนึ่งเทดินไปแล้ว
แบบนี้ถือว่าตำรวจเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
ผู้กำกับสนพระขนงกับผู้กำกับการตำรวจนครบาลห้า
จะเพิกเฉยเรื่องนี้ไม่ได้ อันนั้นคือข้อหนึ่งส่วนข้อสองก็คือทำไมเจ้าหน้าที่จึงไม่รีบชั่งน้ำหนักดินทั้งหมดภายในเมื่อคืนนี้ทำไมปล่อยไว้ข้ามคืนทำไมต้องปล่อยไว้เพื่ออะไรพรรคก้าวไกลเนี่ยคือต้อง
ส่งคนไปเฝ้าดินทั้งหมดเอาไว้ทั้งคืนนะคะส่วนอีกข้อหนึ่งข้อสามสติ๊กเกอร์ดาวรูปตัวบีเนี่ย

ข้องกับขบวนการจ่ายสวยให้ตำรวจเพื่ออำนวยความสะดวกหรือไม่
ซึ่งประเด็นนี้พันธุ์ตำรวจเอกโอภาษหานรงค์
ผู้กำกับสนพระขนงก็ให้ข้อมูล

บีเนี่ยย่อมาจากเสียบิ๊กชื่อเจ้าของรถ
แล้วสังเกตบนหลังคารถก็มีชื่อเสียบิ๊กติดอยู่ด้วย
ซึ่งเสียบิ๊กเนี่ยนะคะเขาก็บอกเอาไว้ว่า
เขาติดสติ๊กเกอร์ไว้เพื่อให้คนขับจำรถได้ง่าย
ซึ่งคุณวิโรธมองว่าอันนี้ฟังไม่ขึ้น
เหตุผลนี้ฟังไม่ขึ้นและเป็นเรื่องตลก
ประชาชนต่างก็รับไม่ได้ ครับ

เพราะว่าคุณวิโรธบอกว่ารู้อยู่แก่ใจว่าติดสติ๊กเกอร์เพื่ออะไร
ขึ้นอยู่กับว่าตำรวจจะตรวจสอบหรือเปล่า

คงไม่ใช่เรื่องของจำรถไม่ได้กลัวคนขับลืมอะไรอย่างนี้

แต่ว่าคุณวิโรธมองอีกแบบนึงว่าฟังไม่ขึ้น
ข้อสี่เนี่ยแล้วถ้ามีหลักฐานว่าสติ๊กเกอร์นั้นเกี่ยวข้องกับการจ่ายสวยจริง
ก็ต้องสืบให้ได้ว่าเส้นทางส่งผ่านสวยไปถึงตำรวจระดับไหนบ้าง
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลจะต้องลงมากำกับดูแลอย่างใกล้ชิด
และประสานกับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อสนที่กำลังกันกวาดล้าง
คุณวิโรธมองบอกแหมมันเป็นเรื่องน่าเศร้าจริง
เพราะว่าตำรวจเสียชีวิตไปแล้วสองนายจากคดีกำนันนกที่นครปฐม

แต่ตำรวจกลับไม่เรียนรู้เป็นบทเรียน
เรื่องนี้ถือเป็นวาระสำคัญที่นายกรัฐมนตรีจะต้องปฏิรูปตำรวจ
เพราะตำรวจถูกตั้งข้อสงสัยและขาดความเชื่อใจจากประชาชน
แต่ว่าพอพูดถึงการปฏิรูปตำรวจ
นายกรัฐมนตรีจะบอกว่าอย่าใช้คำว่าปฏิรูปและให้แก้ไปทีละเรื่อง
เพราะฉะนั้นตนเองคือคุณวิโรธบอกว่า
ตนเองก็ขอส่งสารไปยังนายกรัฐมนตรีว่า
จุดเริ่มต้นของการรักษาโรคก็คือต้องยอมรับก่อนว่าเราป่วยจริง
และต้องหาหมอเฉพาะทางมารักษาโรคให้ถูกต้อง

ขณะที่อีกคนนึงสสโตโต้คุณปียรัฐจากก้าวไกลเนี่ย

เขาบอกว่าในตอนแรกเจ้าหน้าที่อ้างว่า
จะขนถ่ายดินออกจากรถคันเกิดเหตุ
เพื่อนำรถขึ้นจากพื้นถนนที่ยุบตัวแล้วค่อยไปชั่งน้ำหนักรวมกันทีหลัง
แต่ปรากฏว่ารถขนถ่ายดินกลับวิ่งไปในสายงานก่อสร้าง
สโตโต้บอกตัวเองก็ตะโกนเรียกก็ไม่หยุด
โชคดีว่าวิศวกรไซส์งานรู้สึกไม่ชอบมาพากล
ก็เลยไม่ได้เอาดินเก็บรวมกันไงฮะคือแยกดินเก็บเอาไว้
จากการคำนวณเบื้องต้นตามหลักวิศวกรรมก็คาดว่า
บรรทุกดินน้ำหนักเกินที่กฎหมายกำหนดแน่นอน
แต่ไม่อยากปรักปรำเจ้าหน้าที่รัฐโดยที่ไม่มีหลักฐานแน่ชัดนะคะ
สโตโต้บอกว่าเรื่องนี้ก็ต้อง ตรวจสอบ ทั้งน้ำหนักบรรทุกว่าเกินหรือเปล่าไม่ต้องชั่งน้ำหนักไง
รวมถึงแผ่นรองพื้นถนนได้มาตรฐานหรือเปล่า
ซึ่งก็มีอีกหลายจุดในกรทมนะคะ
ที่มีแผ่นลองถนนลักษณะแบบนี้นะคะ

เขาอ้างว่าก็แค่รีบเขาเรียกทอยดิน

แล้วรอชั่งน้ำหนักพร้อมกันนะครับ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาพยายามขับรถไปไซส์งานเลย
โดยที่เราพยายามตะโกนเรียกก็ไม่มีใครฟัง

แต่โชคดีครับวิศวกรที่อยู่ภายในงาน
ซึ่งเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งแยกกันต่างหากเนี่ย

เก็บส่วนที่โดนเททิ้งกลับมาได้ครับ

เขาจะมองเรื่องความคุ้มทุนเนี่ยนะครับต้องเกินหนึ่ง
ถ้ารถบรรทุกคันนี้รับได้ยี่สิบห้าตันแน่นอนครับ

เขาต้องบรรทุก สามสิบห้า ตันหรือ สี่สิบ ตันขึ้นไปอยู่แล้ว
ก็เข้าใจว่ามีการบ่ายเบี่ยงที่จะไม่ยอมชั่ง
น้ำหนักของทั้งตัวรถแล้วก็ตัวดินที่ขนมาถูกไหม

ระดับผู้กำกับระดับผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าเนี่ยนะครับ

แค่พิสูจน์ข้อเท็จจริงแล้วก็รักษาพยานวัตถุสำคัญ
รักษาของกลางสำคัญที่จะพิสูจน์ว่า

ถ้ายังขาดศักยภาพที่จะทำเนี่ยผมคิดว่า
ทางผบตรก็ต้องพิจารณา
พลตำรวจต่อศักดิ์ก็ต้องพิจารณาแล้วแหละนะครับว่า
ต้องหาคนที่เขาเหมาะสมกว่านี้มาทำงานแทนหรือเปล่า

แค่ปกป้องพยานวัตถุสำคัญเนอะ

คุณปล่อยให้เขาขนดินเนี่ยแล้วไปเทในไซส์งานได้ยังไง
คือผมเข้าใจอย่าบ่ายเบี่ยงประเด็นหลายคนอ้าวเขาต้องการกู้ตัวรถ
ถ้าเกิดดินมันอยู่เต็มกระบะหรือเต็มเต็มเต็มเต็มเต็ม
ตรงเต็มกระบะรถสิบล้อเนี่ยมันจะเอามาผมเข้าใจ
แต่มันคือของกลางการขนออกมาต้องขนเอาไว้เก็บพิทักษ์รักษาถูกไหม
แต่ไม่ใช่ว่าเอาให้เขาไปขนแล้วก็ไปทิ้งเทในไซต์งานถูกปะล่ะ
ใช่ไหมเข้าใจว่าคันหนึ่งเนี่ยทางคุณโตโต้ปิยรัตน์บอกว่า
เจ้าที่ตำรวจเปิดกลวยให้เข้าไปในซอยสุขุมวิทหกสี่ทับสองเลย
แล้วพอว่าเรามีประชาชนเขา ร้องเรียนนะครับหรือว่าเกิดเหตุที่ประชาชนตั้งข้อสงสัยเนี่ยนะฮะ
เสียงเซ็งแทร่เนี่ยเจ้าที่ตำรวจถึงส่งคนเข้าไปดูนะ
แล้วก็วิศวกรก็ต้องขอบคุณวิศวกรของไซต์งานด้วยที่เขาเอาเทปพลาสติกนะครับ
ล้อมรั้วไว้เป็นอย่างดีแล้วก็มีเอาผ้าใบคุมไว้ด้วยแล้วก็แยกกองเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับ
แล้วก็อีกคันหนึ่งเข้าใจว่าก็ถูกสกัดไว้ได้
ทั้งสองคันที่ขนถ่ายดินเข้าไปเนี่ยนะครับ

คุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องของสวยสติ๊กเกอร์เนี่ยนะครับอีกคนหนึ่งที่ มีความเข้าใจมีความรู้เกี่ยวกับประเด็นไอ้พวกสติ๊กเกอร์แบบนี้
ก็คือทางประธานสหพันธ์ขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยนะครับ
คุณอภิชาติไพรรุ่งเรืองคุณอภิชาติเนี่ยบอกว่า
ไอ้สติ๊กเกอร์ดาวเขียวตัวบีนี่นะครับที่ติดอยู่หน้ารถเนี่ยให้สัมภาษณ์กับทางไทยรัฐทีวีนะครับ
เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจ่ายสวยแน่นอนครับ
คุณอภิชาติยืนยันนะครับว่าสติ๊กเกอร์รูปดาวเขียวติดหน้ากระจกรถบรรทุกคันที่เกิดเหตุนั้น
เป็นสัญลักษณ์เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่ารถคันนี้ผ่านการเคลียร์ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ให้มีการปล่อยผ่านไปได้ ซึ่งปัญหาของพื้นที่กรุงเทพก็คืออย่างที่บอกไปครับว่าไม่มีเครื่องชั่ง
ตนจึงเสนอแนะทางผู้ว่านะครับไปว่าให้ไปขอความร่วมมือใช้เครื่องชั่งตรงทางขึ้นทางด่วน
ก็อาจจะพอแก้ปัญหาได้นะครับกรณีที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่สติกเกอร์ที่ผลิตออกมาเพื่อขาย
เหมือนในช่วงที่ก่อนหน้านี้ที่ทางคุณวิโรธออกมาแฉเมื่อสักประมาณพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
แต่ครั้งนี้เป็นสติ๊กเกอร์ที่เจ้าของผลิตขึ้นเองครับเพื่อใช้ในเครือข่ายตัวเอง ว่าได้เคลียร์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นที่เรียบร้อย อืม
คุณอภิชาติบอกนะครับบอกว่า ปัญหาสวยสติกเกอร์มีทุกที่มีสติกเกอร์ที่ใช้ระยะยาวและระยะสั้น
ตามกรอบเวลาของโครงการก่อสร้างครับแล้วแต่จะเคลียร์กับทางเจ้าหน้าที่เป็นปัญหาใหญ่นะครับ
เพราะนอกจากจะทำให้ถนนเสียหายจากการบรรทุกน้ำหนักเกินแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็นอันตรายต่อผู้ใช้ถนน
เหตุการณ์ที่ผ่านมาดีนะฮะไม่มีคนตกลงไปเนี่ยสิบ ห้าเมตรก่อนหน้านี้ ที่ราชปรารภก็แปดเมตรใช่ไหม ตกลงไปนี่โอกาสเสียชีวิตสูงมากครับ ค่ะ ใช่ ค่ะ มันก็เป็น
เรื่องสติ๊กเกอร์ที่เขาติดนะฮะมันเป็นสัญลักษณ์ สัญลักษณ์เพื่อที่จะแสดงให้กับเจ้าหน้าที่ที่เขาเคลียร์กันเนี่ย ให้รู้ว่ารถคันนี้ได้มีการเคลียร์เรียบร้อยแล้ว มันก็สามารถผ่านได้
ในกรุงเทพมหานครเนี่ย จริงๆแล้วรถบรรทุกเนี่ยที่จะเข้าไป
ก่อนที่จะเกิดเหตุที่สุขุมวิทมันก็เกิดเหตุที่ราชปรารภใช่ไหม
ตรงนั้นใจกลางเมืองรถยังบรรทุกกับเขาไม่ได้เลย
แต่ทำไมเขาเข้าได้แล้วทำให้ถนนมันพังด้วย
ตัวเลขมันไม่นิ่งหรอกครับ มันก็อาจจะเพิ่มไปตามระยะเวลาบ้าง
และแต่ละท้องที่เขารับราคาไม่เท่ากัน
แต่ละที่นะ มันก็อาจจะอยู่ตั้งแต่หลักหมื่นขึ้นไป
ถูกหน่อยก็อาจจะต่ำกว่าหมื่นมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ต่อทั้งฝูงเลยครับ นี่ครับคุณอภิ ชาติระหว่างการ ให้สัมภาษณ์นะผมก็ แอบไปยืนฟังอยู่บอกเลยว่า ถ้ามันมีการทุจริตจริงเนี่ย เงินมันไม่ได้ไป ค่ะ อืม อืม อืมค่ะ ค่ะ
แค่ตำรวจนะ มันอาจจะมีองค์กรอื่นด้วย นะครับซึ่งเดี๋ยวรอข้อมูล นะครับ ใช่ อันนี้คือเรื่องของสวยสติกเกอร์ซึ่งเป็นเรื่องของโครงสร้างเนาะ
แล้วก็ส่งผลกระทบกับเรื่องของถนนที่ท้ายสุดแล้วเนี่ย
ก็คือคนใช้ถนนและคนจ่ายภาษี งบประมาณต่างๆนั่นเองนะคะแต่ครับ